คือประวัติที่มาจากเมืองจีน

กี่ปีแล้วฮะ หมู่สองร้อยเจ็ดสิบสามปี
โอ้องค์นี้มาสองร้อยเจ็ดสิบสามปี แล้วสามปีครับผม
ทำจากอะไรไม้อะครับครับ มีมี ไม้ค่ะ
ซ้ายขวา คือประวัติสององค์นี้สมัยก่อน
ล่องเรือสำเภามามาจากเมืองจีน

มาพักอยู่ที่แถวแถววัดนางสาว
แล้วก็จะมีสารเล็กอยู่ริมแม่น้ำ

แล้วก็ทำไร่ทำนากันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
จากหลังจากนั้น ก็ย้ายมาอยู่ที่วัดสำจีน
ก็มาคู่คู่คู่กับวัดไตรมิตรเนี่ย
หรือว่าอาจจะเป็นผู้มาบุกเบิกสร้างวัดไตรมิตร

เหรอฮะ แสดงว่า ประวัติเนี่ยยังไม่รู้แน่นอนว่าฮะ หรือว่า
อากงเนี่ยมาก่อนวัดไตรมิตรหรือเปล่า

เขาเคยแบบมาเล่าเรื่องพิสดา
มีเรื่องแปลก เขาอยู่ๆเขาก็มามา

เขาฝันว่ากงไปเรียกเขามา

คุณเคยมากันไหมล่ะ อายุขนาดนี้กันแล้ว อะ แล้วแล้ว เดิน

เนี้ยเนี้ย เนี่ยเนี่ยไปเรียก หน้าตาแบบนี้ เลย อ๋อ

คืออากงสงสัยไปเรียกมาช่วยช่วยทำบุญบูรณะศาล
การขอพรบนบานศาลที่เชื่อกันว่า
จะขอเรื่องอะไรล้วนแต่สมปรารถนากันทั้งนั้น
ยิ่งคนที่ต้องการที่จะเลิกเหล้า

มีคนมาไหว้ขอพรกันอย่างคับคั่ง

เพราะเชื่อว่าการได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรที่ศาลเจ้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ร้อนใดก็ตามมักสำเร็จ

ในสิ่งที่ตนสมหวังอยู่เสมอ

พี่ปีชาขอบคุณนะครับ

เคยมีปฏิหารอะไรเกี่ยวกับตัวพี่อีกไหม?
เดี๋ยวเล่าเคสที่อากงไปช่วยเหลือคนอื่นให้ฟังดีไหม

เขาต้องการจะขายที่ดิน

กงคะหนูอะจะถวายเท่านี้เท่านี้เลย ครับ

แล้วก็ดูว่าคนนี้พูดจริงไม่จริง
เพราะว่าเจ้าเนี่ยถือมากจะต้องมีสัจจะ

เขาบอกว่าให้มาไหว้ที่นี่ก่อนนะ

แล้ว ก็ให้ หมายถึงถ้าใครจะบูชาให้มาเริ่มไหว้ที่นี่

ภายในหกเดือนหรือจะขายได้
แล้วก็ขายได้ตามนั้นเลยพี่มดดำ